มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะอย่างที่บอกวันนี้ ยี่สิบสี่ เมษายน
ถ้านับตามวันก็คือครบรอบสองเดือนในการจักรไปของคุณแตงโมนิดา
กับเหตุการณ์ที่ตกเรือสปีดโบสต์
หลายคนเนี่ยสงสัยว่า ยี่สิบหก เมษายนนี้จะมีการเลื่อนแถลงปิดคดีไปอีกไหม
ตำรวจจะแถลงจริงหรือเปล่าแล้วเนื้อหาในการแถลงเนี่ย
มันจะกระจ่างหรือมันจะไขข้อข้องใจให้กับประชาชน
หรือว่าใครอีกหลายคนที่กำลังสงสัยในคดีนี้มากน้อยแค่ไหน
วันนี้ทนายเดชาออกมาพูดหมดเปลือกเลยนะคะ
อธิบายเลยว่าการแถลงปิดสำนวนคดีจะมีกี่ส่วนมีอะไรบ้างพูดถึงอะไรบ้าง
และมีข้อมูลสำคัญด้วยเล่าให้ฟังค่ะ
นายเดชากิติวิทยานันต์ในฐานะที่เป็นทนายความโดยตรงของคดีนี้นะคะ
เพราะเป็นทนายความของคุณแม่คุณแตงโมเนี่ยก็ได้พูดคุยกับไทยรัฐทีวีบอกว่า
วันอังคารที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้รอฟังให้ดีเลยตำรวจแถลงปิดคดีแน่นอน
คุณแตงโมได้รับความเป็นธรรมแน่นอน
นายเดชาเล่าให้ฟังนะคะว่าการแถลงเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนด้วยกัน
ส่วนแรกจะเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ประมาณ เจ็ดถึงแปด นาย
และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแถลงสรุปคดีในแต่ละส่วนก่อน
จากนั้นส่วนที่สองเป็นการเปิดคลิปวีดีโอยาวสี่สิบนาทีค่ะ
เป็นคลิปสำคัญสิบแปดนาทีเนื้อหาเกี่ยวกับคดีนี่แหละ
แล้วถามว่าเป็นคลิปที่เราเคยเห็นกันแล้วบ้างหรือเปล่า
นายเดชาบอกว่าอาจจะเป็นคลิปใหม่หรือคลิปที่เคยปรากฏในสื่อแล้วก็เป็นได้
ส่วนที่สามค่ะสาระสำคัญ
ส่วนที่สามคนน่าจะอยากรู้ที่สุดเพราะเขาจะไล่ตั้งแต่เหตุการณ์บนเรือช่วงก่อนเกิดเหตุ
ตอนเกิดเหตุแล้วก็หลังเกิดเหตุ
ซึ่งอันนี้ทนายเดชาพูดประโยคนี้นะคะ
จะสรุปสาเหตุการตายมาจากการกระทำของผู้ต้องหาด้วยความประมาท
ในส่วนที่สี่ค่ะจะมุ่งไปที่เรื่องการเผยแพร่คลิปต่างๆที่ทำให้เสียรูปคดีหรือหลักฐานปลอม
ซึ่งทนายเดชาบอกว่าในส่วนของสำนวนคดีเนี่ยในฐานะที่ทนายเดชาเป็นทนาย
ตำรวจมีการส่งสำนวนมาให้ดูบางส่วนแล้วก็เห็นแล้วเข้าถึงข้อมูลตำรวจได้ประมาณนึงแล้ว
มีทั้งเรื่องของข้อมูลนิติวิทยาศาสตร์ข้อมูลบาดแผลและเหตุการณ์บนเรือ
ซึ่งก็ได้เข้าไปรับฟังคำอธิบายชี้แจงจากตำรวจ
จากสำนวนบางส่วนที่เห็นประกอบกับวันนี้เป็นวันครบรอบการจักรไปสองเดือน
ทนายเดชามั่นใจว่า คดีนี้คุณแตงโมจะได้รับความเป็นธรรมอย่างแน่นอน
เราก็ถามไปเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เคยมีการแถลงคดีคุณแตงโมหลายครั้งอยู่เหมือนกัน
แต่มันคลุมเคลือมากเลยบางทีก็บอกว่าเนื้อหาส่งให้ทนายไปแล้วบ้าง
อยู่ในซองเอกสารบ้างมันยังไม่มีอะไรชัดเจนเลยที่จะแก้ไขข้อกังขาของสังคมได้
แล้ววันที่ ยี่สิบหก เมษานี้จะแก้ไขปัญหานี้ได้ไหมจะแก้ข้อกังขาได้ไหม
ทนายเดชาบอกว่าตอบไม่ได้
ผมเชื่อว่าสื่อมวลชนนะฮะไปนั่งอยู่
เพราะสื่อมวลชนก็เป็นตัวแทนของประชาชนในการอธิบาย
ส่วนประชาชนจะเข้าใจหรือไม่อันนี้ผมตอบแทนไม่ได้
แต่ว่าทุกสังคมต้องมีสติไง
ส่วนการทำหน้าที่ทนายความในคดีนี้เนี่ย
ถ้าถามทนายเดชาบอกว่าส่วนตัวไม่ได้คิดว่ามันยุ่งยากซับซ้อนอะไรนะ
ที่มันลากยาวยืดเยื้อเนี่ยมันก็เป็นเพราะกลุ่มคนหิวแสงนี่แหละ
ที่เข้ามาสร้างความสับสนในคดีจนมันวุ่นวายกันไปหมด
ไม่ได้มาช่วยให้คดีคลี่คลายอะไรเลย
คือทนายเดชาพูดถึงบุคคลสองคนนี่ค่ะ
พูดถึงคุณอัจฉริยะกับสสเต้ในเรื่องของการออกมาเคลื่อนไหว
รวมถึงยังพูดถึงนักสืบโซเชียลสร้างคลิปหลักฐานเท็จ
ทนายเดชาใช้คำค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะใช้คำว่า
ทุกคนออกมาหากินกับความตายของแตงโม
ส่วนมีประเด็นที่สื่อบางช่องหรือกลุ่มคนที่ออกมาด่าทอ

ที่บอกว่าแม่ให้ทนายไปคุยกับตำรวจรับเงินสามสิบล้านอะไรต่างนานาเนี่ย
อันนี้ทนายเดชาพูดเลยว่าเข้าข่ายใส่ร้ายนะ
เดี๋ยว ยี่สิบหก เมษายนหลังจากตำรวจแถลงสำนวนปิดคดีเรียบร้อยแล้ว
ผมจะดำเนินคดีกับทุกคนที่ใส่ร้ายโดยไม่ละเว้นค่ะ เราก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้ใครเดือดร้อนแต่คนมาด่าด่าผมด่าคุณแม่ คุณแม่ก็ไม่ได้
เงินก็มีทนายก็บอกว่าคุณแม่ไปคุยกับตำรวจเรียกเงินถามสิบล้านบ้างอะไรบ้าง คือมันเป็นการใส่ร้ายซึ่งเดี๋ยววันที่ยี่สิบหกไปแล้วเราก็จะดำเนินคดีคนพวกนี้หมดเราไม่ปล่อยไว้ เราก็ปล่อยเขาด่าไปเรื่อยๆเสร็จแล้วเราก็เก็บหลักฐานไว้เดี๋ยวก็ดำเนินคดี อย่าไปหลอกลวงสังคมอย่าไปเอาเรตติ้งอย่าไปได้อย่าไปหวังแค่เพียงยอดวิวยอดไลค์เดี๋ยวจบจบคดีแตงโมก็จบแล้ว
คนก็ลืมอย่างที่คุณแม่บอกไปตั้งสารแตงโมสักพัก

พอหมดโปรโมชั่นก็ไม่มีใครสนใจทุกคนก็ได้คือมาหากินกับความตายของแตงโม
คนดังทั้งหลายก็หากินกับความตายของแตงโม
วันนี้ก็ครบสองเดือนนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณแตงโมนิดาวันนั้นไปกับเพื่อนอีกห้าคน
รวมหกคนบนเรือสปีดโบ๊ทยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ แล้วก็พลัดตกเรือลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา ค่ะ
เรารอฟังคำตอบจากตำรวจนะฮะยี่สิบหกเมษายนคือวันที่ไปเจอร่างคุณแตงโมเนี่ย
เจอยี่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับค่ะก็อยู่แถวท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งที่นนทบุรี
วันนี้ตลอดทั้งวันเนี่ยวันนี้ในพื้นที่นี้ฝนตกนะฮะแต่มีแฟนคลับของคุณแตงโม
มากันทุกวันอยู่แล้วนะครับมาร่วมกันแสดงความอาลัยต่อการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะฮะ
แล้วเมื่อช่วงสิบสามนาฬิกานะครับก็มีการร่วมกันจัดกิจกรรมรำลึกถึงคุณแตงโม
ด้วยการพับนกกระดาษแล้วก็เอามาร้อยนี่นะฮะเอามาร้อยเอาไปแขวนที่โป๊ะเรือนะครับ
ลิดานะครับตามชื่อจริงก่อนหน้านี้ของคุณแตงโมนิดานะครับ
แล้วก็ได้ช่วยกันทำความสะอาดเก็บพวกช่อดอกไม้ที่เหี่ยวแห้ง
เอาออกไปทิ้งด้วยนี่นะฮะ พื้นที่ตรงนี้นะครับ
มีผู้ที่เดินทางมาจากเมืองทองธานีคนหนึ่งนะครับ
บอกว่าเป็นแฟนคลับคุณแตงโม
เขาก็รอฟังการแถลง ยี่สิบหก เมษายนนี้เหมือนกันนะครับ
ถ้าถ้าฝนไม่ตกแฟนคลับเขานัดกันไว้นะครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็รอดูแล้วกันนะคะ ยี่สิบหก เมษายนวันอังคารที่จะถึงนี้ว่าการแถลงปิดสำนวนคดีจะเป็น